ดูผู้ว่ากอทมผู้แข็งแกร่งกันหน่อยคุณชัดชาติ
นี่ไปพายเรือจ้ำจ้ำจ้ำ

วันหยุดไม่พักฮะและยิ่งเป็นปัญหาของพี่น้องประชาชนชาวกรุงเนี่ย

คุณนี่ผู้ว่านะไปพายเรือขยักแบบนี้เพื่ออะไร
เก็บขยะในแม่น้ำเจ้าพญาสิครับ
นี่ฮะลงเรือพายเรือขยัก
สีแดงหมายเลขศูนย์ห้าต้องบอกคุณผู้ชมด้วย

บริเวณสะพานพระรามแปดในกิจกรรมรณรงค์
ขยะในแม่น้ำเจ้าพระยาและปลูกต้นไม้
เนื่องในวันสิ่งแวดล้อมโลก สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะครับ
เบื้องต้นผู้ว่ากอทมและก็คณะ
สำรวจบริเวณแม่น้ำเจ้าพระยา
เป็นเวลากว่าสามสิบนาทีนะครับ
เนื่องจากตอนนั้นบางจุดไม่มีขยะนะ
แต่บางจุดถ้ามีนะนี่ผู้ว่าเก็บใส่ถุงทันที
ผู้สื่อข่าวรายงานว่าในระหว่างที่ทางผู้ว่าชัชชา

มีประชาชนแจ้งข้อมูลกับคุณชั
ชาติบอกเมื่อวานนี้แหม
ยังเห็นขยะลอยอยู่เต็มแม่น้ำเจ้าพญาเลย
พอวันนี้ผู้ว่ามาไม่มีขยะแล้ว
ดังนั้นผู้ว่าต้องแอบมาแอบมาหน่อยนะฮะ

เดี๋ยวเราจะช่วยกันดูแลให้ไม่มีขยะแบบนี้ตลอดไปนะครับ
จากนั้นผู้ว่าชัชชาติก็เป็นประธานในพิธีปลูกต้นไม้
สะสมในโครงการต้นไม้หนึ่งล้านต้น

อันนี้ก็เป็นโครงการเป็นโปรเจกต์ใหญ่ของทางผู้ว่าเขาเหมือนกันนะฮะ ค่ะ
โดยผู้ว่าชัชชาติปลูกต้นกล้าไม้มะฮอกกานีนะครับ

แล้วก็ประชาชนก็ร่วมปลูกด้วย
ทั้งไม้มหกรณีตะเคียนทอง
แล้วก็ต้นขี้เหล็กรวมแล้วหกสิบเก้าต้น
ผู้ว่าเมื่อกี้ดีไซน์ดินเป็นรูปอะไร

รายละเอียดเล็กน้อยหมดเลย

เมื่อกี้โกยมาเป็นรูปหัวใจนิดหน่อย